ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคุณเสกเนี่ยไปทำร้ายร่างกายลูกน้องคนสนิทของคุณการวิพากร
ใช่ซึ่งคุณการวิพากรก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าววันนี้นะคะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความจริง
และก็ตั้งข้อสงสัยด้วยว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะเป็นฤทธิ์จากการใช้สารเสพติดก็เป็นได้ค่ะ
หลังจากที่ร็อกเกอร์ชื่อเฉาเสกโลโซเปิดบ้านแถลงข่าวยอมรับว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุทำร้ายร่างกายลูกน้อง
คนสนิทของอดีตภรรยาการวิภากรไปเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา โดยให้เหตุผลว่าถูกอีกฝ่ายด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายลามไปถึงบุพการี
ล่าสุดฝ่ายของอดีตภรรยาพร้อมด้วยน้องสาวเกวิรังรองผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าว
รวมถึงคณะแพทย์โรงพยาบาลปิยเวชได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเผยถึงอาการของสาวบี ลูกน้องคนสนิท
ว่าได้ทำการรักษาด้วยการผ่าตัดยึดตรึงกระดูกฟันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งหลังจากนี้จะต้องใช้เวลาอีกประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ จึงจะสามารถใช้งานได้ตามปกติ
และไม่พบอาการกระทบกระเทือนทางสมองรวมถึงอวัยวะส่วนอื่น
เก๋วิรังรองผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเผยว่าตนเองก็ได้รับบาดเจ็บ
จากการถูกบล็อกเกอร์เลือดร้อนปิดประตูกระแทกไปที่แขนแบบเต็มแรง
ทำให้เกิดรอยฟกช้ำขนาดใหญ่ก่อนที่อีกฝ่ายจะประกาศขู่ฆ่าเป็นการทิ้งท้าย
ซึ่งเจ้าตัวเผยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกและจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้นำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดบริเวณนั้น
ไปส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมทำสำนวนเพื่อออกหมายเรียกไปยังคู่กรณีค่ะ เขาก็บอกว่า เกณฑ์มึงนะถ้าแม่มึงเนี่ย ไม่เลี้ยงลูกกูมาน่ะกูฆ่า
ไปตั้งนานแล้วแล้วก็พูดอย่างเงี้ยประมาณ สามสี่ รอบ คือตลอดมาพี่ก็ได้รับการข่มขู่มาตลอดอยู่แล้วนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่พี่ก็คิดว่าเขาคงไม่ทำจริง ถ้าเอาจริงๆ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ เป็นญาติกัน พี่รักเขามากกว่าที่พวกแฟนคลับรักอีก เพราะพี่ก็จำสิ่งดีๆของเขา พี่ยี่สิบกว่าปีนะ พี่เป็นญาติกันนะ พี่ไปไหนไปไหนเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรมันมาด้วยกันน่ะ
พี่ไม่เคยเกลียดพี่เสกเลยเพราะเสกคนเดิมเขาดีรักลูกรักเมียไม่ได้เป็นแบบนี้
ด้านการวิพากรออกโรงปฏิเสธแทนลูกน้องคนสนิท
ว่าที่ผ่านมาไม่เคยด่าทออดีตสามีด้วยถ้อยคำหยาบคาย
และไม่เคยล่วงล้ำไปถึงบุพการีของอีกฝ่าย อีกทั้งไม่ได้เป็นคนสร้างเพจแอนตี้ขึ้นมา
เชื่อว่าอีกฝ่ายน่าจะเข้าใจผิดไปเองก่อนจะเผยว่าสาเหตุที่อดีตสามีเลือกใช้กำลังในการตัดสินปัญหา
เกิดจากผลของการใช้ยาเสพติดเพราะที่ผ่านมาเคยมีประวัติเข้ารับการรักษาตัวมาแล้ว
นอกจากนี้เจ้าตัวยังให้เหตุผลที่ยังคงใช้นามสกุลของอดีตสามี
ทั้งที่เลิกรากันมานานเกือบหนึ่งปีว่ายังติดปัญหาเรื่องเอกสารอยู่ค่ะ
ที่พี่เสกเขาอ้างบอกว่าที่เขาทำอย่างนั้นเพราะว่าบีด่าแม่เขา
อันนี้พี่ยืนยันว่าบีไม่เคยด่าพ่อแม่ของพี่เสก
คนที่เขาด่าคือหมายถึงว่าเขาด่ากันแฟนคลับกับแฟนคลับด่ากันเองอะค่ะ
แล้วที่พี่เสกคิดว่าบีด่าแม่ของเขาเนี่ยคือให้เขาแคปมาหลักฐานอะ
ซึ่งจริงแล้วคือไม่ใช่บีไม่ได้เกี่ยว
มีข้อตกลงว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกันและกัน

แต่เนี่ยไม่ใช่โพสต์เฟสนี่เขามากระทืบบีเลย
อันนี้คือเขาผิดข้อตกลงในการหย่าแล้ว
แต่การคิดว่าน้องกวางคงคิดได้เองว่าอะไรเป็นอะไร
เพราะเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยของเขาอยู่แล้วค่ะ

คนที่ใช้ยาเสพติดมาอย่างมาก
แล้วก็ในเวลาที่ยาวนาน
แล้วการที่เขาไปรักษาบำบัดแค่ประมาณสองเดือนเนี่ย
พี่ว่ามันไม่ใช่มันต้องรักษากันเป็นปีอะค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนดีค่ะเขาไม่

นี่เขาเปลี่ยนไปเป็นอีกคนละคน

การไม่ทราบว่าเขากลับมาใช้หรือเปล่านะ
แต่ว่าอาการเนี่ยมันมีเอฟเฟคจากยาอยู่แล้ว